ห้าชีวิตที่นะครับเราพยายามหาเบาะแสกันเจอแล้วนะครับ
มาเจออยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละคุณอุสาคือหนึ่งในห้าคนนี้นะครับ
คุณอุสาคนแรกน่ะที่เป็นน้าสาวน่ะ ก็บอกพี่สาวบอกปลอดภัยนะปลอดภัย
ถอนแจ้งความเถอะนะครับกรณีที่นางอุสาปานรอดนะครับ
อายุสี่สิบสามปีหายไปกับลูกและหลานรวมห้าคนตั้งแต่เมษายนนะครับ
มีรายงานบอกว่านางอุสาโทรมาหานางเพ็ญศรีปานรอดพี่สาวแล้วนะ
ขณะเดินทางไปที่ท่ากาศยานนครศรีธรรมราชนะครับเพื่อจะมาที่กรุงเทพมหานคร
โดยบังคับให้นางเพ็ญศรีไปถอนแจ้งความก่อนไปนะเดี๋ยวเรื่องมันจะใหญ่จะโตใหญ่แล้วล่ะครับ
เพราะว่าพวกเธออยู่สบายดีแล้วเมื่อถามว่าทำไมไม่ติดต่อกลับนะครับนางอุสา
ก็ชี้แจงบอกว่ามันเก็บโทรศัพท์ผมไม่รู้หมายถึงใครนะแล้วเมื่อถามว่าหลานสบายดีไหม
ก็ได้ยินเสียงหลานบอกว่าสบายดีจากนั้นนะครับได้ยินเสียงทำนองว่ามันจะมากรุงเทพกันนะครับ
โทรศัพท์ก็ถูกตัดสายติดต่อกลับหมายเลขที่นางอุสาโทรมาก็ไม่ได้อีกเลย
นอกจากนี้ญาตินะครับยังได้รับการติดต่อจากอดีตภรรยาของนายแบงค์ที่มีลูกด้วยกันคนหนึ่งนะครับ
บอกว่านี่ก็พยายามติดต่อในแบงค์อยู่เหมือนกันนะครับเพื่อให้มาเซ็นเอกสารเกี่ยวกับลูก
แล้วก็ให้ข้อมูลด้วยว่าผู้ชายสวมเสื้อยืดสีเทาสะพายกระเป๋าที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้น่ะที่แมนชั่นในกรุงเทพมหานครน่ะ
ไม่ใช่ในแบงค์นะที่รู้จักคือลุงโบ้เป็นคนสนิทของในแบงค์ทำงานเป็นคนสนิทคอยติดตามแล้วก็ทำงานให้มั่นใจว่าทั้งห้าคนถูกหลอกแน่นอนครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดไปด้วยนะฮะ ขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าไม่ใช่การค้ามนุษย์ไม่ใช่การอุ้มตัว ทุกคน ยังอยู่ ปลอดภัย และไม่มีการควบคุมตัวกันฝากถึงอุตสาและ ลมกรดให้เอาเหล็กมาคืน นะครับนะ
แต่เป็นการพาเยาวชนไปเที่ยวหลังจากได้เงินจากการขายที่ดินสี่แสนบาทส่วนสาเหตุที่พาเด็กไปนานกว่าสามเดือนอันนี้ยังไม่รู้นะครับ
เหตุเกิดที่อำเภอท่าสาราใช่ไหมนะครับมีการพาไปร่วมงานศพที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวแล้วก็มาเที่ยวกรุงเทพ
แต่หากจะไม่นำเด็กไปคืนนะครับก็จะถูกดำเนินคดีหนักข้อขึ้น นะครับสามารถเอาเด็กไปคืนได้ที่สถานีตำรวจทั่วประเทศเลยนะฟังเสียงบิ๊กโจ๊กครับ ฝากถึงอุตสาหและลมกรด ฝากถึงอุตสาหและลมกรดให้เอาเด็กมาคืนนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ให้เอามาคืนที่ผมเนี่ยที่สโมสรตำรวจหรือถ้าท่านอยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
ไปโรงพักใกล้พื้นที่ก็ได้นะครับนะก็ก็จะมีแค่นี้นะครับนะถ้าถ้าไม่นำมาคืนก็จะมีความผิดนะครับเพราะว่าวันนี้ญาติเขามาแจ้งความแล้วนะว่าว่าหลานก็หายไปตอนนี้เรายังพบแล้วว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่ปกตินะเรื่องนี้สุดแล้วไม่ใช่เรื่องการใช้ปืนไปจี้ไม่ใช่เรื่องการไปค้ามนุษย์นะนะครับก็เป็นเพียงแต่เอาไปพาเด็กไปเที่ยว
ส่วนตำรวจที่จับกลุ่มนายนพดลแสนเมืองอินคนขับรถตู้ที่พาห้าคนนี้ไปตำรวจนะครับในพื้นที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายรับแจ้งจากผู้เสียหายชาวจีนบอกว่าโทรศัพท์มือถือนะครับถูกหนึ่งในห้าคนเนี่ยเอาไปจากในห้องน้ำในปั๊มแล้วก็มีการตรวจสอบที่มีรถพบบ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่
ขณะนั้นนะครับตำรวจไม่ได้ตรวจสอบในแบงค์ว่ามีหมายจับหรือเปล่าทั้งที่ในแบงค์เนี่ยมีคดีฉ้อโกงธนาคารมูลค่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทหากตรวจสอบตั้งแต่แรกเนี่ยคงได้ตัวทั้งห้าคนตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะครับ